ม้าลายก็มีข่าวกันอยู่บ่อยค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
มีทงแดงกั้นแล้วนะคะว่า เด็กจะต้องข้ามถนนน่ะ ครับ
รถคันนี้พุ่งชนชนเด็กนักเรียนชนเสร็จบอกรีบด้วย
รีบไปทำงานให้ไปเคลียร์กับประกันก็แล้วกัน

ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ แล้วรถก็เยอะนะคะแล้วก็มีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ถือธงแดงอยู่เห็นไหมคะอำนวยความสะดวกโบกให้เพื่อให้เด็กๆนักเรียนข้ามถนนตรงทางม้าลายแต่รถคันนี้ไม่หยุดแล้วชนเด็กๆไม่หยุดค่ะ เด็กนักเรียนหญิงสองคนเด็กนักเรียนชายหนึ่งคนนะคะรวมแล้วสามคนกระเด็นเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เช้าครับ อา ครับวันศุกร์หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวแถวพญาไทกรุงเทพ
คนโพสต์บอกว่าขับแบบนี้ไปขี่ควายแทนก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็โบกให้หยุดตรง
ทางม้าลายแบบนี้จะให้เด็กไปเดินที่ไหนเดินบน
กับประกันเพราะรีบไปทำงานต่อ เขาถามถึงจิตสำนึกนะคะเขาถาม
ถึงความคิดความรู้สึกของคนขับรถคันนี้ค่ะ
คนโพสต์บอกว่าผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นหมออันนี้ไม่รู้ว่าหมอจริงหรือเปล่านะคะ
แต่คนโพสต์บอกแบบนี้นะคะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นหมอ
แล้วก็รีบไปทำงานนี่ค่ะเสื้อสีขาวคนนี้ค่ะ
แล้วแต่เด็กที่เจ็บนี่เขาเย็บที่หัวเข่าตั้งแปดเข็มนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายชั้นม สี่ ที่ถูกรถเก๋งชนเนี่ย
บางคนก็คางเจ็บแบบนี้ค่ะน้องคนนี้คือคางแตก
สะโพกก็เจ็บแขนก็เจ็บดีนะหัวไม่กระแทกพื้น
อย่างนั้นคงหนักกว่านี้นะคะแล้วสภาพจิตใจเด็กเขายังกลัว
หวาดภาวะไม่กล้าข้ามทางม้าลายอีกเลย
คุณแม่เขาติดใจมากว่าทำไมคนขับรถเก๋ง

ส่วนเรื่องของการคุยเรื่องค่าเยียวยา
ตำรวจนัดฝั่งผู้ก่อเหตุกับผู้ปกครองคุย สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับ คุณแม่ติดใจแค่เรื่องเดียวว่าทำไมเขาไม่โทรมาสอบถามอาการน้องเลย
แล้วทีเนี้ยไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเขารับผิดชอบหมดเลยนะคะ
ให้ประกันดูแลให้ประกันรับผิดชอบเมียบินอะไรก็มา
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาไม่โทรมาสอบถามอาการน้อง
คุณแม่คุณแม่แบบรู้สึกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะ

คุณพ่อเขาเสียไปแล้วแล้วถ้าแล้วลูกสาวพี่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
ไปเรียนต่างจังหวัดแล้วถ้าเขาเป็นอะไรอีกคนคุณแม่จะทำยังไงจะอยู่ยังไง
คือผู้ปกครองเขามองว่าก็เข้าใจแหละว่า
คุณดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
ให้ประกันดำเนินการชดใช้ให้
แต่เรื่องของจิตใจอะเนาะคำขอโทษการถามไทย
แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจเนี่ยมันไม่มีค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนสันติราชวิทยาลัยค่ะ
ท่านผอ.ธัญจิราโชติพงกุล
ผอ.บอกว่าตอนนี้น้องนักเรียนหญิงชั้นมสอง สองคนบาดเจ็บไม่มาก

น้องนักเรียนชายชั้นมสี่ที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปว่าคางแตกนะคะ
น้องก็เย็บไปแปดเข็มอยู่เหมือนกัน

ทั้งสามคนยังหวาดภาวะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
โรงเรียนก็บอกว่าจะเข้มงวดเรื่องของการขยายเวลา
ให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกขณะข้ามถนนให้มันเช้าขึ้น
แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยสำหรับผู้ปกครองนักเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายกันได้อย่างทันท่วงที ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถ
เรื่องของการขับรถประมาทเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะคะ
มาเจรจาค่ะทางผู้ต้องหาก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดทุกอย่าง
คุณหมอก็นัดคนเจ็บอีกที ยี่สิบห้า สิงหาคม แล้วก็นัดเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันอีกที
สามสิบเอ็ด สิงหาคมแต่คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกโบกธงแดงตามที่คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพธงสีแดงมันยังไม่ชัดเหรอคะพี่อุ๋ย
เจ้าหน้าที่ใส่เสื้อที่เป็นสีมีแถบสะท้อนแสงมันยังไม่ชัดเหรอคะก็ไม่แน่ใจ
แล้วเดินมากลางทางม้าลายแล้วด้วยนะคะ คำถามคือมันยังไม่ชัดตรงไหนอีกคะ นี่ค่ะ
ถ้ามาเร็วกว่านี้ยุ่งเลยนะเนี่ย ใช่พี่อุ๋ยนี่ทางโรงเรียนบอกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ใส่ชุดให้มันสีชัดขึ้น
ให้คนขับรถเห็นชัดขึ้นไม่ต้องก็เจ้าหน้าที่ก็คงทำหน้าที่แบบเต็มที่แล้วแหละ
ต้องโทษคนขับรถนั่นแหละค่ะ อืม คือคันอื่นเขาก็เห็นกันนะ
บางคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะมัวแต่ดูโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า เลยไม่ทันได้ มอง ทางม้าลายนะฮะ ไม่แน่ใจเลยคนขับ